คุณผู้ชมคะจากกรณีสองพี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์ที่ไปแจ้งความกับตำรวจเมืองขอนแก่นให้เอาผิดกับกาดที่ผับดังสิบคนที่ไปรุมทำร้ายจนสลบเนี่ย
ครับ ล่าสุดมีคนนำคลิปมาเผยแพร่เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดมาเผยแพร่แล้วก็อ้างว่าถูกฝ่ายพี่ชายเนี่ยเข้ามาหาเรื่องแล้วก็ใช้มีดเนี่ยไปแทงกาดจนบาดเจ็บด้วย
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะดำเนินคดีกับทุกฝ่ายเนี่ยนะคะแล้วก็จะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายด้วย
แต่ว่าก่อนอื่นพาไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันก่อนค่ะ
อันนี้เป็นคลิปนะคะเป็นคลิปเหตุการณ์ที่นายทศพลใจมั่นอายุสามสิบปีค่ะ
และนายอภิวัตใจมั่นอายุ ยี่สิบแปด ปีสองพี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์

หลังถูกกาดจากผับชื่อดังกว่าสิบคนรุมทำร้ายร่างกายด้วยอาวุธครบมือนะคะ
ทั้งปืนกระบองขวดและสนับมือเตะต่อยจนสลบ
แล้วก็ถูกหามส่งโรงพยาบาลทั้งคู่บาดเจ็บสะบักสะบอมทั้งตัวเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนตีสองวันที่สองมีนาคมที่ผ่านมา
บริเวณถนนมิตรภาพในอำเภอเมืองขอนแก่นอยู่ห่างจากผับดังกล่าวเนี่ยประมาณร้อยเมตร
หลังเกิดเหตุก็ไปแจ้งความกับตำรวจสภเมืองขอนแก่นนายอภิวัฒน์เนี่ยเล่าว่าตัวเขาแล้วก็พี่ชายค่ะ
มาทำงานที่ขอนแก่นเนี่ยนานแล้ววันเกิดเหตุไปเจอกับเพื่อนอีกสองคนที่ร้าน
ก็นั่งดื่มกันที่โต๊ะละค่ะจนเวลาประมาณตีสองพี่ ก็พากันกลับบ้าน
แต่ว่าพี่ชายเนี่ยยังไม่อยากกลับอยากจะดื่มต่อก็เลยมีปากเสียงกันอยู่ในรถ
และรถเนี่ยไม่ได้ปิดกระจกทำให้เสียงดังออกไปข้างนอก
จู่ก็มีเสียงคนตระโกนขึ้นมาด่าตัวเขาก็เลยขับรถออกไปเพราะกลัวจะมีเรื่อง
แต่ก็ขับออกจากหน้าร้านไปได้ไม่ไกลก็มีคนปลาขวดใส่หน้ารถจนกระจกแตก
พี่ชายก็เลยวิ่งลงจากรถไปไล่ตามชายที่ปลาขวดใส่ตัวเขาก็วิ่งตามหลังไปติดติด
แต่กลับมีกาดที่ร้านนี้ค่ะวิ่งสวนมากว่าสิบคน
พี่ชายก็เลยถอยกลับระหว่างนั้นมีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
พี่ชายเขาเนี่ยล้มลงไปบนถนนเขาคิดว่าพี่ถูกยิงแล้วก็เลยเข้าไปช่วย
แต่พอไปดูสรุปว่าพี่ชายเนี่ยสะดุดล้มลงไปนะคะเป็นจังหวะเดียวกับที่กาดกว่าสิบคนวิ่งเข้ามา
และตะโกนแค่ว่าให้หยุดเขาก็พยายามบอกว่าไม่ใช่คนก่อเหตุ
กาดก็ไม่ฟังและสรุปก็เป็นการรุมทำร้ายอย่างภาพที่ปรากฏ
คุณผู้ชมคะต่อมาผู้สื่อข่าวได้รับการเปิดเผยค่ะจากแหล่งข่าวนำคลิปใหม่มาให้นะคะ
นี่เป็นอีกคลิปหนึ่งเป็นวงจรปิดเล่าเหตุการณ์ในคืนเกิดเหตุให้ฟังค่ะ
ระหว่างขับรถกลับชายเสื้อดำซึ่งเป็นพี่ชายเนี่ยเปิดกระจกด้านหลัง
แล้วด่าชายเสื้อเหลืองที่ยืนอยู่หน้าผับแล้วขับออกไปชายเสื้อเหลืองเห็นไหมคะ
ลูกศรชี้ตามไปด้วยเนี่ยนะคะถือขวดวิ่งไล่ตามไปก่อน
ปลาขวดใส่ชายเสื้อดำที่นั่งอยู่เบาะหลังรถนะคะ ก่อนที่ชายเสื้อเหลืองจะวิ่งเข้ามาขอความช่วยเหลือจากกาด
โดยมีสองพี่น้องก็คือใส่เสื้อสีดำแล้วก็เสื้อสีขาวเนี่ยนะคะถือมีดเนี่ยวิ่งตามมาหน้าผับ
มาชี้ด่าและมีการด่าโต้ตอบกับชายเสื้อเหลืองด้วย
ก่อนที่กาดจะออกมาระงับเหตุแล้วก็ไล่สองพี่น้องกลับไป
และพยายามจะคุมตัวสองพี่น้องนะคะ ซึ่งสองพี่น้องเนี่ยพยายามหลบหนี
แล้วก็ใช้มีดทำร้ายกาดซึ่งมีดก็ถูกบริเวณใบหน้าของกาดคนหนึ่งจนบาดเจ็บด้วย
แล้วก็มีการไปล้อมกันเนี่ยค่ะไปล้อมสองพี่น้องเอาไว้
ทีมกาดเขาบอกมีการไปล้อมสองพี่น้องเอาไว้ตามคลิปที่มีคนถ่ายเอาไว้ได้
ส่วนทั้งเรื่องของทางคดีเนี่ยนะคะพันธุ์ตำรวจเอกปรีชาเก่งสารกิจ
ผู้กำกับการสภ.เมืองขอนแก่นบอกว่าพนักงานสอบสวนเรียกทั้งคู่นะคะ
กรณีทั้งสองฝ่ายเนี่ยคู่กรณีสองฝ่ายที่ปรากฏในคลิปเนี่ย
เรียกมาสอบปากคำหมดแล้วค่ะแล้วก็จะเร่งรวบรวมพยานหลักฐาน
จะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะคะซึ่งเหตุการณ์นี้หากใครมีส่วนในการทำผิด
จะต้องถูกดำเนินคดีทั้งหมดก็ว่ากันไปตามกฎหมาย
ว่ากันไปตามพยานหลักฐานที่ปรากฏล่ะค่ะ สาเหตุก็เรื่องของความเมาแหละ นะครับอืมสุรา